พอมีรายจ่ายแบบนี้เราก็ต้องพึ่งเรื่องของดวงชะตาโชคลาภกันใช่ไหม
ต้นเดือนกับกลางเดือนไง

ลงทุนกันพอหอมปากหอมคอ
แต่ลงทุนทีไรก็เจ็บใจซะมากกว่าไง

แต่จะบอกว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกรางวัล
พวกเราไม่เป็นไรต้น ไม่เป็นไรนะเก็บลอตเตอรี่ของท่านเอาไว้
เพราะว่าลอตเตอรี่นี้นะคะจะเอาไปแปลงเป็นของที่มีมูลค่าทางใจ
ก็คือเนี่ยค่ะชาวบ้านที่จังหวัดกาลสินนะเขาเอาลอตเตอรี่เก่าเนี่ย
เอามาทำเป็นพวงหลีดเอามาทำเป็นดอกไม้จันทร์เอาไปห่อเหรียญโปรยทาน
เพื่อที่จะไปช่วยงานศพผู้ยากไร้ เนี่ยดีมากเลยนะเราก็เลยบุกไปที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือจิตอาสาเมืองน้ำดำเขามารวมตัวกันนะคะ
เอาลอตเตอรี่จากผู้ใจบุญเนี่ยที่เขาเอามาบริจาคมาทำเป็นดอกไม้จันทร์เอ่ย
มาเป็นพวงหลีดแล้วก็เอามาใช้ห่อเหรียญสำหรับโปรยทาน
เพื่อนำมาช่วยงานศพให้กับผู้ที่ยากไร้นะคะซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมาก็มีผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศเนี่ย
ได้นำลอตเตอรี่หรือว่าสลากินแบ่งรัฐบาลเก่าที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ยมาบริจาคด้วย
เขามีชื่อโครงการว่าโครงการจุติสุขาวดี เออเขาก็มามอบให้นี่แหละทางทีมงานจิตอาสา
บางคนก็มาด้วยตัวเองนะบางคนก็ส่งปรายศนีย์มาเพื่อที่จะร่วมทำบุญในโอกาสนี้
เราไปคุยกับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็คือ
คุณพี่ดารุณีสุดาอิ่งนะคะแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมจิตอาสาเมืองน้ำดำด้วย
เล่าถึงโครงการนี้บอกว่าโครงการจุติสุขาวดีนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันของจิตอาสาตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการช่วยเหลือศพยากไร้
ให้เขาได้มีการจัดงานชาปนกิจหน่อยสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
โดยเริ่มต้นจากการระดมทุนคนละเล็กคนละน้อยของสมาชิกชมรมแล้วก็นำไปช่วยเหลือศพยากไร้
ช่วยเรื่องอะไรบ้างหลายอย่างนะมีตั้งแต่โลงศพ โลงเย็นค่ะสับปะเรอค่ะดอกไม้ประดับเหรียญโปรยทานแล้วก็เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมให้หนึ่งคืนด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะถือว่าได้ร่วมอนุโมทนาสาธุลอตเตอรี่เก่าของเราที่มันจะไร้ประโยชน์ทิ้งไปเฉยเนี่ย
ผู้ชมแล้วท่านใดจดไม่ทันก็ถ่ายรูปหน้าจอแคปกันเอาไว้ได้นะจ๊ะ
หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เหมือนกัน
หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ หก ห้า หก สาม เก้า สี่ สี่ ห้า ศูนย์ อ่า
ใครเล่นเฟซบุ๊คอยู่แล้วก็เข้าไปกดติดตามเฟซบุ๊คเขาได้นะ
ชื่อว่าจุติสุขาวดีเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดรับบริจาคอยู่เรื่อย
ยังไม่มีหมดเขตจำกัดเวลาอะไรนะ
ส่งมาได้เลยค่ะไม่จำกัดจำนวนเลยนะคะ จ้ะ ก็รับอยู่เรื่อย
พวกเรานั้นก็ซื้ออยู่เรื่อยทุกงวดไป หวังว่าจะถูก
สักวันหนึ่ง ดิฉันรู้แล้วหลังจากนี้จะเอาลอตเตอรี่ไปทำอะไร

เพราะว่าเรามีลอตเตอรี่ที่เราไม่ถูกรางวัลเยอะใช่ไหม
เราก็รวบรวมกับบรรดาของคุณชนะบ้างของคุณนิวนาวบ้าง
ของคุณผู้ชมบ้างอะไรอย่างนี้ก็รวมกันแล้วก็ส่งไปให้เขาได้
มันอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีค่ากับเราแล้วตอนนี้
แต่มันก็อาจจะมีคุณค่าต่อคนอื่นก็ได้
ถูกรางวัลก็ไม่เป็นไรขอแค่เป็นคนที่ถูกใจก็พอแล้ว